สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์
นักร้องหนุ่มฮิปพอปหนึ่งในสมาชิกวงไทเทเนียมอย่างขันเงินเนื้อนวลค่ะ
ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวเพื่อนสนิทแล้วก็แฟนสาวค่ะ
ที่วัดถ้ำเขาปรางตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีได้รับฉายาว่าถาวระจิตโตมีความหมายว่าผู้มีจิตที่มั่นคงถาวร
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการแล้วจะเดินทางไปจำวัดที่วัดพุทธวนารามวัดกลางตำบลบ้านน้ำทบอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เพื่อศึกษาพระธรรมสายวัดป่าอย่างสงบเป็นเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
โดยมีครอบครัวเพื่อนสมาชิกวงไทเทเนียม วงซาวไซวงไอแอมหลิวมนัสวี และก็แฟนสาวศรีริต้าเจนเซ่น เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญในเช้าวันนี้ด้วยค่ะ
ไทยรัฐบันเทิงก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ